คุณการนี่แหละเคยออกมาแฉไง
ว่าเสกโลโซเนี่ยทำร้ายร่างกาย

เสกก็ต้องเข้ารับการบำบัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ

ทำให้ชื่อเสียงของคุณเสกกลายเป็นชื่อเสีย

ที่กลายเป็น Talk of the Town สุดอื้อฉาวข้ามทวีป

รามเกียรติ์ ตอน นางลอยนาฏกรรมแห่งรักแอนโร
ในเทศกาล Lincoln Center Summer Festival
ของโรงละครชื่อดังในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
โดยร็อกเกอร์จอมเฉาได้ตบน้อยวงพรู
นักร้องที่ทำการแสดงร่วมกันฉาดใหญ่
เพราะเขื่องที่อีกฝ่ายสะบัดรองเท้าปลิวไปโดนตัวเองแล้วไม่ยอมขอโทษ
นำไปสู่เหตุทะเลาะวิวาสบนเวที
หน้าผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อการวิภากรที่ขณะนั้นยังเป็นภรรยาของเสกโลโซ
โพสต์เฟซบุ๊คเป็นภาพตนเองใบหน้าบวมปูดมีรอยเขียวช้ำ
พร้อมข้อความที่ระบุว่าสภาพที่เห็นเกิดจากฝีมือของผู้เป็นสามี
ก่อนที่ในเวลาถัดมาเธอจะนำภาพเสกขณะเสพยาไอซ์ออกมาแฉซ้ำ
ร็อกเกอร์ใจสั่งมาถูกสำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปส.
ออกหมายเรียกและถูกนำตัวเข้ารับการบำบัดที่สถาบันธัญรักษ์ในที่สุด
มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสกโลโซกลับมาตกเป็นข่าวด้านลบอีกรอบ
จากกรณีทำร้ายร่างกายนางสาวชนกชนบุญเพ็งหรือบี
สาวหล่อลูกน้องคนสนิทของการวิพากรอดีตภรรยาจนทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บ
กระดูกกรามหักต้องผ่าตัดและเสี่ยงเลือดข้างในสมอง
เหตุการณ์ครั้งนั้นเสกถูกสารตัดสินจำคุก สอง ปี หก เดือน ปรับ สี่พัน บาท
แต่รับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งรอลงอาญาสองปีพร้อมบริการสังคมสามครั้ง
และจ่ายค่าเสียหายให้คู่กรณีเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาท
และล่าสุดกับวีรกรรมเช้าส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อย
เมื่อเจ้าตัวก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าจำนวนสิบนัด
บริเวณหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ในงาน สองร้อยห้าสิบ ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
เท่านั้นไม่พอเมื่อตำรวจนำกำลังบุคคลบ้านตามหมายจับ

พร้อมขู่ยิงหากใครบุกเข้ามา

ถูกตำรวจกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรืออรินทราช
จับกลุ่มได้และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายในที่สุด
งานนี้ร็อกเกอร์จอมเช้าทิ้งท้ายด้วยการขอโทษคนไทย
บอกว่าสิ่งที่ทำลงไปเพราะใจสั่งมา
จะไม่ ครับ เอ่อฝากบทเพลงใจสั่งมาแล้วกันนะ เอาไปไปไป ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา